จังหวัดชัยนาธนะคะเจ้าของร้านสังขพันธ์รายใหญ่ของจังหวัดค่ะ
ถูกตามประกบยิงในขณะที่วิ่งออกกำลังกาย

ไปถามทั้งเพื่อนบ้านไปถามทั้งครอบครัว
โดยเฉพาะลูกชายเนี่ยตั้งข้อสังเกตเหมือนกันเลย

เพราะผู้ตายเป็นคนนิสัยดีเป็นคนใจบุญ
ไม่เคยทะเลาะกับใครไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเลย
แต่มาถูกยิงแบบนี้เขาก็เลยสงสัยนะคะ
ตำรวจภูทรเมืองชัยนาธค่ะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยลงพื้นที่ตรวจสอบ
เพราะว่ามีการแจ้งเข้าไปว่ามีเหตุยิงกัน
มีคนได้รับบาดเจ็บอยู่ที่ซอยชัยพรค่ะโดยที่เกิดเหตุนะคะพอไปถึงค่ะ
ไปพบนายอดีศักดิ์ผู้เปี่ยมอายุเจ็ดสิบแปดปี
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงบาดเจ็บสาหัสอยู่นะคะ
อาการที่บาดเจ็บคือถูกอาวุธปืนไม่ทราบขนาดยิงเข้าที่หน้าท้องสอง
นัดเลือดไหลเต็มพื้นเลยนอนฟุบอยู่ข้างทางค่ะ
เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนนะคะแต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมา
เจ้าหน้าที่นำศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกสุกิจอรุณเริกทวินเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรชัยนาทระบุ
ว่าจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบย่ามลักษณะเป็นย่ามของทหารหนึ่งใบ
แบบนี้นะคะย่ามลายพรางแบบนี้
แต่ยังไม่ทราบว่าเป็นของคนร้ายที่ก่อเหตุหรือเปล่า
ส่วนผู้ตายประวัติเป็นแบบนี้ค่ะ
เป็นข้าราชการเกษียณสังกัดกรมชลประธาน
และเป็นสามีของเจ้าของร้านอสังขพันธ์เจ๊อิม
เป็นร้านขายเครื่องสังขพันธ์รายใหญ่ในจังหวัด

ตำรวจสอบถามเบื้องต้นแล้วทั้งครอบครัวทั้งเพื่อนบ้าน
ตำรวจบอกว่าแรงจูงใจไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องถุงของธุรกิจ
เพราะว่าผู้ตายไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อน
เบื้องต้นค่ะตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนเร่ง
ทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้เคียง
กล้องวงจรปิดมันเป็นแบบนี้นะคะ

อย่างแรกนี่เป็นภาพของผู้ตายค่ะ
ในขณะที่มาออกกำลังกาย

มาออกกำลังกายใส่ชุดวอร์มสีดำ
กำลังเดินออกกำลังกาย

ไปเจอรถจักรยานยนต์คันนี้ค่ะ

ลักษณะเป็นผู้ต้องสงสัย
เพราะคนขี่สวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบส่วนคนซ้อนท้ายลักษณะอยากจะปิดบังใบหน้าเพราะสวมหมวกไอ้โม่งไหมพรม

คนที่อยู่แถวนั้นบอกว่าได้ยินเสียงปืนดัง

สายบางบัวทองชัยนาธ
ตำรวจตรีระพีพงศ์สุขภัยบูลผู้บังคับการตำรวจภูทรชัยนาธระบุว่า
ขณะนี้พบปลอกกระสุนขนาดจุดสี่ห้าสองปลอก
คนร้ายใช้อาวุธปืน สิบเอ็ด มอมอยิงระยะประชิด
ห่างจากผู้ตายน่าจะสี่ถึงห้าเมตรเท่านั้นเองนะคะยิงจากด้านหน้า
กระสุนเนี่ยเข้าที่หน้าท้องและชายโครงด้านซ้ายนี่เป็นภาพนะคะ
ภาพแรกเลยที่ผู้เสียชีวิตนอนอยู่ข้างทางหลังจากที่ถูกยิง
ส่วนปมการก่อเหตุเบื้องต้นตำรวจไปสอบถามทั้งเพื่อนบ้าน
ทั้งครอบครัวแล้วนะคะทราบว่าผู้ตายไม่มีศัตรู
ชอบมาออกกำลังกายที่จุดเกิดเหตุเป็นประจำอยู่แล้ว
เจ้าหน้าที่ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจไม่ใช่เป็นของตัวเอง
ทีนี้เป็นธุรกิจของลูกชายส่วนอย่างที่สองเนี่ย
เป็นการยิงผิดตัวเพราะว่าไปพูดคุยทั้งกับครอบครัว
แล้วก็บรรดาเพื่อนบ้านบอกว่าผู้ตายเป็นคนดี

ถามคนเห็นเหตุการณ์นะคะชื่อว่าคุณวุฒิไกรจงกรเกต
บอกว่าช่วงนั้นช่วงที่เกิดเหตุเขากลับบ้านพร้อมกับแฟนสาว
แล้วก็ได้ยินเสียงดังเขาบอกเอ๊ะเป็นเสียงประทัดหรือเปล่า
เพราะมันดังปั้งเนี่ยนะคะไม่แน่ใจได้ยินสองครั้ง
จากนั้นค่ะเพื่อนบ้านวิ่งมาบอกว่ามีคนถูกยิง
เขาก็เลยตัดสินใจวิ่งเข้าไปช่วยนะคะ
แต่ว่าโอ้โหพอไปถึงเนี่ยเลือดไหลนองเต็มพื้นแล้ว
ก็เลยตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจค่ะ
ตอนนี้ก็มีน้องจากบ้านนี้เขาวิ่งออกมาว่ามีคนโดนยิงก็เลย ออกไปดู ตอนนั้นคนเจ็บ เป็นยังไงบ้าง คนเจ็บตอน

แล้วก็หายใจอยู่ ครับแต่ไม่กล้าจับอะไรมากมาย โดนยิงเข้าตรงไหนนะพี่ หน้า
น่าจะเป็นช่วงช่องท้องหรืออะไรสักอย่างนะครับเพราะเห็นรอย
เลือด ก็เลยโทร เราได้ยินได้ยินเสียง ปืนกี่นัดเอ่ย สองนัด สองนัดครับ

ชื่อว่าคุณเอกชัยผู้เปี่ยมอายุสี่สิบเจ็ดปีค่ะ
ช่วงที่เกิดเหตุไม่ได้อยู่ที่บ้านเดียวกับคุณพ่อ

ตกใจมากค่ะรีบออกจากบ้านไปที่จุดเกิดเหตุทันที
ถามว่า พ่อเนี่ยเคยมีเรื่องกับใครไหม
ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกับใคร
และยังย้ำว่าเป็นการยิงผิดตัวหรือเปล่า
เพราะพ่อไม่เคยมีเรื่องกับใครไม่เคยมีปัญหาธุรกิจ
และแถมเป็นคนใจดีด้วยลดแลกแจกแถมเวลาขายของเนี่ยนะคะ
อย่างไรก็ตามครอบครัวบอกว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจต่อไปค่ะ